แต่สลับไปดูเรื่องนี้หน่อยในสมุทรปราการเหมือนกันครับ
อุกอาจมากด้านหลังของเราฮะยิงหนุ่มสถาปนิกอนาคตไกล
กำลังนั่งดูบอลอยู่กับเพื่อน มีคนร้ายมาสองคนขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
คนซ้อนท้ายลงมาแล้วคุณขวัญคุณผู้ชมยิงระยะเผาขนคือเข้าทุกนัด
สิ้นใจตายคาตักแม่ ภาพวงจรปิดนี่คือหลักฐานครับ อื้อฮือ
นี่ครับ ให้ดูอีกครั้ง นี่จังหวะกำลังจะหนีแล้วนะครับ
เดี๋ยวลองย้อนกลับไปจังหวะที่เขาเข้ามา
เต็มใบใส่เสื้อแขนยาวเสื้อคลุมนะฮะแล้วชะลอเห็นไหมฮะแตะเบรก
แล้วรถชะลอคนลงมาด้านหลังแล้วหลังจากนั้นตัด
ภาพไปแล้วเขายิงเลยฮะ คือยิงประมาณห้านัดอะ
ภาพในบ้านนะครับ คือมีคนนั่งดูบอลกัน
อยู่ แล้วก็ผู้ตายคือเสื้อขาว
แสดงความเสียใจด้วยครับเดี๋ยวเราลองดูภาพอื่นก็แล้วกันนะฮะ
เป็นภาพเหตุการณ์วินาทีชีวิตที่โดนยิงอย่างอุกอาจครับตายคาบ้านเลยครับ
นี่นะฮะสี่ทุ่มโดยประมาณเมื่อคืนนี้ครับ
ผู้ตายทราบชื่อต่อมาชื่อว่าในเต๋ออายุ ยี่สิบแปด เป็นสถาปนิก
กำลังมีอนาคตสดใส ร่างกายมีบาดแผลจากการโดนยิง
หน้าท้องสองแผ่นหลังสี่นะฮะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยทันทีที่รับแจ้งมาถึงก็พยายามที่จะปั๊มหัวใจช่วยชีวิต
แต่สุดท้ายเขาสิ้นใจตายครับ
ค่ะ ไปถึงในบ้าน โอ้ดูดิเนี่ยคุณคิง
เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานด้วยครับ
เหล่านี้เป็นข้อมูลสำคัญทั้งนั้น
น้าของผู้ตายบอกว่าหลานชายนั่งดูบอลอยู่กับเพื่อนอยู่หน้าบ้านค่ะ
แล้วคนร้ายมันมาถึงมันก็ยิงเลยครับ
นี่นะฮะเหมือนมันล็อกเป้าแล้วยิงเลย
ดูวงจรปิดแล้วมันมากันสองคน
แล้วมันก็ใช้เส้นทางนี้ มีทั้งภาพมุมใกล้และมุมไกล
เข้ามาจากปากซอยหนึ่งขี่รถวนมาดูสองรอบแล้วลงมือก่อเหตุ
คือกะว่าไม่พลาดแน่ นี่คือน้าของผู้ตายที่เล่าให้ฟัง คนพื้นที่ไหม
พี่ชายของผู้ตายครับตอนที่อยู่โรงพยาบาล
โอ้โหคุณขวัญคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูนะ
นี่คือพี่ของผู้ตายให้สัมภาษณ์ไปก็จะร้องไห้
ตอนที่เขาเดินออกมาจากห้องฉุกเฉินจะมีภาพที่เขา เดินออกมาจากห้อง ฉุกเฉิน และข้อความ ที่เรา พิมพ์เนี่ย
แล้วมีคนช่วยกันคือต้องประคองซ้ายขวา
เพราะจังหวะนั้น คือพี่แทบจะล้ม ทั้งยืน แล้ว แม่ครับเอาจริงเหรอแม่ กู

ก่อนที่จะไปตั้งสติแล้วก็มาให้สัมภาษณ์ได้
เนี่ยจังหวะนี้คุณขวัญคุณผู้ชม เนี่ยเนี่ยโอ้ต้องเอาเก้าอี้มารองเลยอะ โอ้ยดูดู
เพราะคือเขาช็อกมากพี่ชายบอกว่าอย่างนี้ครับ
บ้านของพี่ชายกับบ้านน้องเนี่ยอยู่คนละหลังก็จริงแต่ไม่ได้ไกลกัน
เสียงปืนที่ดังสี่ห้านัดพี่ก็ได้ยิน
แล้วมีคนตะโกนบอกเฮ้ยน้องโดนยิงเต๋อโดนยิง

แล้วมีมอเตอร์ไซค์กำลังจะขับผ่านหน้าบ้านเขา
จังหวะนั้นกระโดดเพื่อจะถีบให้มอเตอร์ไซค์ล้ม
แต่ไม่โดนครับคนร้ายมันหลบหนีไปได้
แล้วเขาบอกเลยว่าน้องผมไม่เคยมีปัญหากับใคร
อยากให้ตำรวจจับคนก่อเหตุให้ได้โดยเร็ว
บางช่วงบางตอนที่เขาเปิดใจเล่ากับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ขออนุญาตด้วยความเคารพอาจจะออกอากาศได้ไม่หมด
แต่เขาพูดคือด้วยความข้างแค้นในใจเลย
เหมือนบอกว่าถ้าจะแลกแบบนี้เขาก็พร้อมจะแลก
ถ้าหากว่าฝั่งนั้นเอาน้องเขาถึงตาย
เขาก็พร้อมที่จะแลกกลับแบบสุดลิ่มทิ่มประตูเหมือนกัน

เพราะที่เขาให้สัมภาษณ์จริงบางข้อความมันรุนแรงมาก
เข้าใจความโกรธและความเสียใจครั้งยิ่งใหญ่ลองฟังครับ
ทิ้งตอนไหน ที่เจ็บ ทิ้งตอนที่อยู่บนตักแม่ครับตอนยิงแล้วแม่ไปอยู่ตรงตักครับ ครับน้องบอกว่าน้องไม่ไหวแล้วช่วยน้องหน่อย ช่วยไอ้เต๋อหน่อย อ๋อแม่อุ้มน้องอยู่ อืม ตอนนั้นน้องรู้ไหมว่าน้องโดนยิงกี่นัด สี่ห้านัดนะครับ เข้าตัวมันเลยครับผมขอฝากที่ตำรวจนะครับพ่อแม่ผมใจสลายหมดแล้วครับ เข้าลำตัวเราหมดเลยอะ เราเห็นภาพ
ตอนที่แม่อุ้มน้องอยู่ในตักนะ ผมเห็นหมดครับมันมันบีบใจพี่ โคตรบีบใจเลยน้องตายต่อหน้าคนตายต่อหน้า บีบใจมากผมไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้เลย แล้วน้องผมก็ไม่เคยมีปัญหา
อะไรกับใครขอฝาก หน่อยนะครับผม ถ้าเกิดจับคนร้ายได้ ผมขอทิ่มหน้าทีหนึ่ง คือตอนแรกร้องห่มร้องไห้แล้วพอแบบ
มันรุนแรงเกินไปเขาขอเอาคืน

เป็นห่วงเขานะคะ พูดแบบนี้ครอบครัวต้องใกล้ชิดนะคะ เป็นห่วงเป็นห่วงสภาพจิตใจแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับและที่
เล่าบอกว่าคือเขาเห็นภาพน้องสิ้นใจต่อหน้าต่อตาเขาด้วยแล้วประโย
ที่น้องบอกตอนนั้นคือทุกคนก็พยายามจะเรียกให้น้องตื่น เพื่อจะได้ส่งโรงพยาบาลคือไม่อยากให้
แต่น้องบอกว่าไม่ไหวแล้ว ประโยคนั้นนะครับ

สอบสวนพยานแวดล้อมคาดว่าคนร้ายเป็นชายวัยรุ่น
แล้วก็ผู้ตายไม่มีปัญหาส่วนตัวกับใครทั้งนั้น
ในเบื้องต้นข้อมูลที่ตรวจสอบได้นะฮะ

บริเวณจุดเกิดเหตุและเส้นทางต่าง

เพื่อจะเร่งตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนร่างของผู้ตายก็อยู่ระหว่างการชนะสูตร
ก่อนที่จะรับมาบำเพ็ญกุศล

มันอุกอาจเกินไปนะคะแบบนี้

จะมีปัญหาจะอะไรแต่ไม่ใช่ใครก็ตามจะเอาปืนอะไรมายิงกันได้แบบนี้นะ